ไปที่จังหวัดน่านกันหน่อยนี่ก็เป็นนักสู้เหมือนกัน
นักสู้แห่งขุนเขาด้วงกวางค่ะ
โอ้โหเป็นด้วงยักษ์ด้วยนะคุณนะ
ด้วงกว่างยักษ์ร่วมขบวนพาเรทมาเลย

ไม่ใช่ดวงเหรอโทษโทษโทษ
ดัมเมเยอร์เขาคุณดูสิก็ต้องสวยนำขบวนมาเลย

แหมรสมันตันจริงก็บอกว่านี่คือสีสันบรรยากาศของขบวนนะคะ
ของชาวบ้านอำเภอปัวจังหวัดน่านในงานเทศกาลโลกของกว่า

ใช่อันนี้โลกของกวางนักสู้แห่งขุนเขา
จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงวิถีชีวิต
ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของท้องถิ่น
แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยนะจ๊ะ
งานนี้ชาวบ้านเขานำด้วงกว่างตัวบักใหญ่เลยค่ะคุณ
ใหญ่มากเอามาร่วมขบวนด้วยอลังการมากสมเป็นงานของกวางจริง
คือบางคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกด้วงกว่างว่าแมงคามนะคุณ
แล้วก็ยังมีขบวนจัดพาเรทแบบสวยงามมาก
มีขบวนขายขำด้วยนี่นี่คือขบวนขายขำ
เป็นสีสันของงานมีอยู่แล้วทุกงานประเพณีจะต้องมี
เป็นการสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนที่มาดูเนาะ
ชาวบ้านเขาแต่งตัวเป็นพยาบาลบ้างเป็นเงาะป่าบ้าง
โอ้โหมีนี่ขบวนเมื่อกี้เป็นขบวนตัวมัมตัวแม่
เพราะว่าอายุรวมกันแล้วน่าจะร่วมพันปี
โอ้โหร่วมร้อยน้อยไปคุณค่ะ
เกือบร้อยมันคือสองคนก็ร้อยแล้วค่ะ

และนี่เขาก็มีกิจกรรมของเขาเห็นไหมคะ
ไฮไลท์ของงานคือนี่เลยตรงนี้เลย

ภาคเหนือเขาบอกว่ามันเป็นการละเล่นของเขาเนาะ
เป็นการผ่อนคลายระหว่างรอช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ
ก็คือเขาจัดขึ้นมันเป็นวิถีของชาวบ้านเขา
เขาก็เลยตั้งงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์

สนุกสนานคือยุคเราวัยเราเนี่ยรู้จัก
แต่เด็กที่ในยุคนี้ที่โตขึ้นมาบางทีเขาอาจจะไม่รู้จัก
ก็ได้เรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตของสมัยก่อนด้วย
งานเขาจัด ยี่สิบเก้า กันยาจนถึง แปด ตุลาคมนี้